คดีที่มีหญิงสาวชาวไทยถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในโรงแรมที่พัทยา
ผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นชายชาวอินเดียนะครับเป็นสามีนะที่คบหากันนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยถูกฆ่ารัดคอแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้บนที่นอนนะครับในโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยา
ไปพบศพเมื่อเจ็ดพฤศจิกายน
จากการตรวจสอบนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสองวันนะก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
ตรวจสอบชื่อทราบว่าชื่อนางสาวพัชรานินไทยอายุสามสิบสองปีนะครับ
ญาติของผู้ตายบอกว่าผู้ตายมีอาชีพขายเสื้อผ้าอยู่ที่พัทยา
ก่อนหน้านี้ก็คบหาอยู่กับนายแม็กซ์ในแม็กซ์เนี่ยเป็นชายชาวอินเดีย
คบหาเป็นแฟนอยู่กินด้วยกันประมาณห้าปีแล้วก็เพิ่งเลิกกันเมื่อปีที่ผ่านมา
เนื่องจากระยะหลังในแม็กซ์ชอบทำร้ายร่างกายชอบทำลายข้าวของทรัพย์สิน
แล้วก็ขู่เอาชีวิต นางสาวพัชราด้วยนี่ฮะตอนนี้เขาคบกันเนี่ยคนใส่แว่นเนี่ยอันนี้คือในแม็กซ์นะฮะ
นางสาวพัชราเองก็จะสวมชุดแบบลักษณะชาวอินเดียเนี่ยก็มีนะครับนี่เห็นไหมฮะ เขาก็คบหากันอยู่ด้วยกัน
แต่ตอนหลังถูกทำร้ายก็เลยเลิกกันไปเมื่อปีที่แล้ว ทีนี้ ผู้ตายเนี่ยนะครับทางญาติบอกว่า
เคยคุยไลน์กับลูกสาวเขามีลูกสาวอายุสิบสองปีนะเพิ่งคบกับนายแม็กซ์เนี่ยได้ห้าปีนะครับ
ตอนนั้นน่ะลูกสาวคุยแชทไลน์กับแม่นะยังเคยพูดถึงเรื่องที่แม่เนี่ย
เวลาทะเลาะกับในแม็กซ์แล้วก็ถูกทำร้าย นะ แล้วลูกก็บอกแม่ประมาณว่า
โอ้โหเนี่ยถึงขั้น เอามีดฟันกันก็มีเนี่ยสงสารแม่ไม่อยากให้แม่ลำบาก
แม่เลิกยุ่งได้ไหม ผู้ตายก็เลยตัดสินใจเลิกกับนายแม็กซ์
เพราะว่าทนพฤติกรรมไม่ไหวด้วยแต่ในแม็กซ์ก็ยังมาหาที่บ้าน
หลายครั้งเพื่อมาขอคืนดี แม้กระทั่งผู้ตายไปมีแฟนใหม่แล้วก็ตาม
นี่นะฮะ เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่กี่วัน
แม็กซ์ก็มาหาผู้ตายที่บ้านอีกมาตอนกลางคืนนะครับมากลางดึก
แต่ตอนนั้นนางสาวพัชราไม่เปิดประตูให้ในแม็กซ์โวยวายถึงขั้นพยายามถีบประตูจะเข้าไปนะครับ ค่ะ
มีทุบโคมไฟที่หน้าบ้านด้วยเมื่อสักครู่ก็เห็นที่แตกอยู่อะ
ยังแตกอยู่เลยเขายังไม่ได้ซ่อมเลยจนนางสาวพัชราคืนวันนั้นต้องโทรไปแจ้งตำรวจ
ให้มาคุมตัวในแม็กซ์ออกไป ก็เลยคาดว่าในแม็กซ์อาจจะโกรธแค้น
แม็กซ์ก็เลยวางแผนฮะ วันที่หกพฤศจิกายนนะวางแผนให้ผู้ตายมาหาที่โรงแรมที่พัทยา
ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ โดยออกอุบายว่า จะให้เงินสามหมื่นบาท ไปทำศัลยกรรมความงาม
ผู้ตายก็อาจจะหลงเชื่อเขาอาจจะเคยตกลงอะไรกันอยู่อะไรก็แล้วแต่นี่แหละนะครับ
ก็เลยมาหาที่ห้องพักที่โรงแรมขี่จักรยานยนต์มาหา
นะในแม็กซ์นั่งดื่มเบียร์รออยู่ในห้อง คาดว่าคงมีปากเสียงกันอีก
แล้วก็ก่อเหตุลงมือฆ่ารัดคอนะจนเขาเสียชีวิตทิ้งศพเอาไว้
แล้วก็ ออกจากโรงแรมไปนะครับ
วันเดียวกันเนี่ยฮะก็พบข้อมูลว่าเดินทางออกนอกประเทศ

ทะเลาะกันบ่อยล่าสุดวันที่วันศุกร์วันที่สามหรือเปล่า
ที่มาดึกนะที่เขาเข้าเข้าบ้านไม่ได้เพราะนิ่มเขาล็อก
ก็มาเขย่ามาทุบประตูอะไรนี่แหละ
พี่ก็ส่องดูหน้าต่างก็เห็นเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย
เขาโมโหเขาเล่นโทรศัพท์เขาก็ส่งอะไรไปนี่แหละมั้ง
สักพักเขาก็ลุกขึ้นมาเขาก็กระโดดกระโดดกระโดดถีบแล้วก็เดินไปเดินมาก็มานั่ง
ที่เดิมแล้วก็น้องเขาก็เลยแจ้งตำรวจจับ
คนนี้เขาตามไงเขาชอบเขาตาม
อืมไม่ยอมเขาตาม
อืม ล่าสุดเขาก็กินส้มตำด้วยกันวันที่หก
เขาบอกว่าคนนี้นัดไปเอาตังค์แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นัดเอาตังค์ไป
เขาก็เลยว่าถ้าไปเองให้ให้ไปเอง
ทางนี้ก็บอกว่าให้ให้เขาโอนให้แต่ เขาบอกว่ามันให้ไปเอาเอง
ศพของนางสาวพัชราตอนนี้ญาติรับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่
สำหรับผู้ตายนะครับอายุสิบเอ็ดกับอายุสิบสองนะ
แต่ว่าการติดตามดำเนินคดีก็อาจจะลำบากหน่อย

แม็กซ์เนี่ยเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว

ในการช่วยตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่าเรามีสนที่สัญญาว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันอยู่
ก่อเหตุเอาไว้นะฮะโหดเยี่ยมจริงเลย
ใช่ค่ะก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีกลับประเทศไปเลย ครับ